คุณผู้ชมเคยไปจอดรถที่ไหนแล้วต้องจ่ายค่าจอดรถแพงบ้างไหมคะ

มีผู้หญิงคนนึงไปจอดรถคอนโดเพื่อนแถวทองหล่อ ครับ
วันกับอีกสี่ชั่วโมง
ค่าจอดรถ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท

เงินเดือนทั้งเดือนเลยค่ะ เป็นหมื่น

หนึ่งหมื่นสี่ร้อยบาทเธอโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่านี่คือเรื่องจริง

ด้วยความที่ว่าคอนโดไม่ได้แจ้งค่าจอดรถ ครับ

จะคิดค่าจอดชั่วโมงละห้าร้อย

บอกว่าหลังจากนี้คงต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วละมั้ง

ก็ในบัตรอะมันก็ไม่ได้บอกใช่ป่ะว่า เออ ถ้าจอดเกินสิบสองชั่วโมงอะ
จะชั่วโมงละห้าร้อยนะอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น
เออในบัตรมันไม่มีอะเราก็ไม่รู้อะ
ค่าจ่ายค่าที่จอดรถหนึ่งหมื่นสี่เกิดมาไม่เคยเจอ
โอ้ชีวิตจนกินมาม่าไปแล้ววันนี้ทุกคน

ด้วยความที่เธอบอกว่าไม่มีป้ายบอกเรื่องของราคาค่าที่จอดรถ
บัตรจอดรถก็ไม่มีรายละเอียดบอก
แล้วเพื่อนของเธอเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ที่คอนโดแห่งนี้ได้แค่วันเดียว

นี่ค่ะก็เลยบอกว่าไม่เคยจ่ายค่าจอดอะไรแพงขนาดนี้มาก่อนเลยเป็นหมื่นนะคะ
พอเรื่องนี้แชร์ไปในโลกออนไลน์ผู้จัดการคอนโดมาเคลียร์ค่ะ
สรุปคือไม่ต้องจ่ายหลักหมื่นแล้วค่ะคุณผู้ชม
จ่ายสามพันห้าร้อยบาท คอนโดบอกจ่ายสามพันห้าก็ได้
ผู้จัดการคอนโดก็เลยมาแนะนำเรื่องของระเบียบเรื่องของกฎในการจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ
บอกว่าให้ดูหลังบัตรจอดรถดีมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่อะไรแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจค่าจอดรถคอนโดย่านทองหล่อนะคะ
คือหลายแห่งเขาก็ไม่ได้คิดค่าบริการที่ไม่คิดเนี่ยก็เพราะว่าไม่ให้คนนอกจอด
คนนอกคือจอดไม่ได้เลยเฉพาะเจ้าของห้องเท่านั้นถึงจะจอดได้
คอนโดก็บอกว่าฟรีหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นชั่วโมงละห้าสิบ

ก็แบบมีราคาเหมาจ่ายอะไรแบบนี้ค่ะ

บอกให้ดูหลังบัตรให้ดีอะไรแบบนี้

ทีมข่าวได้คุยกับลูกบ้านคอนโดแห่งหนึ่งนะคะ

คิดค่าจอดรถสำหรับคนภายนอกก็คือจอดฟรีสามชั่วโมง
ชั่วโมงต่อไปคิดชั่วโมงละสามสิบบาท
เห็นเรื่องราวที่แชร์กันในโลกออนไลน

บอกว่าอุ๊ยมันแพงเกินไปหรือเปล่า
มันเท่ากับเงินเดือนของคนคนหนึ่งเลยนะ
เยอะค่ะเอาจริงถ้ามองในตัวเงินอะ

สูงไปอะค่ะ ถ้าเกิดหนึ่ง

นี่มันเป็นค่าค่าเช่าในคอนโดได้เลยอะคือมันมันค่อนข้างสูง ถ้ามองในมุมมองของตัวเงินนะ

แต่ทางคอนโดบอกว่าก็ต้องทำความเข้าใจ
ที่มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะราคาก็แตกต่างกันออกไป

บอกว่าหลังบัตรจอดรถจริงแล้วมีบอก

แต่บางคนก็บอกโอ้โหที่นี่เขาไม่ได้แพงขนาดนั้นประมาณอย่างนั้น ค่ะ